ปฏิเหตุที่เกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซา
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะเดินทาง
เตรียมร่างกายให้พร้อมกันสักนิดหนึ่งนะคะ

ตัวเองนี่แหละคนขับนี่แหละก็ต้องพร้อมเหมือนกัน

ถนนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเตรียมการอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็การดูแลความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ต่างด้วยนะครับ

คนขับรถกระบะกำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
แต่ทีนี้ตัวเองนอนไม่พอพักผ่อนไม่เพียงพอ
เกิดอาการหลับในนะคะทำให้รถพุ่งตกลงไปในคลองค่ะ
กู้ภัยต้องทุบกระจกช่วยเหลือออกมานะคะ
ตำรวจสพบางปะกงพร้อมหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา

อยู่ที่ปากซอยคลองตันทิกุลในตำบลบางปะโกงค่ะ
พบรถกระบะพุ่งตกลงไปในคลองตันทิกุลเกือบมิดคันเลยนะคะ
ในรถไปพบนายปรีดาแตงอ่อน
คนขับติดอยู่ภายในรถเพราะว่าระบบกระจกไฟฟ้าในรถไม่ทำงานแล้ว
ทำให้ไม่สามารถออกมาจากรถได้
และน้ำก็กำลังไหลทะลักเข้าไปในตัวรถด้วย
ที่กู้ภัยเห็นแบบนี้แล้ว
ตัดสินใจค่ะทุบกระจกหลัง
เพื่อที่จะช่วยนำตัวนายปรีดาออกมาจากรถได้สำเร็จ
นายปรีดาไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
ทีนี้สอบสวนเขาเขาให้การบอกว่า
ขณะที่กำลังจะขับรถกลับบ้านด้วยความเร็ว
พอมาถึงปากซอยกำลังจะเข้าบ้านตัวเองนะอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
วูบหลับในค่ะเนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอ
ทำให้รถหลุดโค้งตกลงไปในคลอง
ซึ่งพอได้สติตัวเองก็พยายามออกจากรถเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยพอมันถูกน้ำมันรวนค่ะ
กระจกปิดขึ้นไปเองนะคะทีนี้โชคดีกู้ภัยมาช่วยได้

ส่วนที่ปฐุมธานีตำรวจสพปากคลองรังสิต
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
เข้าตรวจสอบเหตุรถเก๋งชนเสาไฟฟ้าที่ถนนริมถนนรังสิตปทุมธานีนะคะ

ภายในรถพบผู้บาดเจ็บสองคนทราบชื่อคือ
นายพรณรงค์เจนจัดการและนางสาวขวัญจิตแสงเพชร
ทั้งคู่เป็นชาวตำบลหนองสาหร่ายในอำเภอดอนเจดีสุพรรณบุรี
สองคนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาลอสนะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในรถทีนี้ไปพบยาบ้าสิคะ
ซุกซ่อนอยู่ที่วางของข้างคนขับ สามร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร

ตัวทั้งสองคนไว้ก่อนด้วยนะคะและจะนำตัวมาสอบสวนอีกครั้งหลังจากที่หายดีค่ะ
ครับส่วนในพื้นที่ปฐุมธานีนะครับเกิดอุบัติเหตุรถชนคนเดินข้ามถนนเสียชีวิต
บริเวณถนนบางขันหนองเสือ มุ่งหน้าปฐุมธานีตำบลเชียงรากใหญ่
อำเภอสามโคกนะครับผู้เสียชีวิตเป็นหญิงสาวลักษณะคล้ายธอม
กางเกงขาสั้นสวมเสื้อแขนสั้นสีเทาคาดดำ
สภาพร่างกายท่อนล่างเนี่ยแหลกเหลวเลยนะครับตรวจสอบตามร่างกายก็ไม่พบเอกสารทางราชการติดตัว
แล้วก็พบชิ้นส่วนรถเนี่ยตกอยู่ในที่เกิดเหตุจำนวนหนึ่ง ด้านตำรวจได้ให้เจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึง
นำผู้เสียชีวิตส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ ส่วนรถคันที่ชนนั้นจะได้มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อตามจับตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับเพราะว่ารถชนหลบหนีไป
มีแต่ซากชิ้นส่วนของรถที่กระแทกร่างของผู้หญิงคนนี้ตกหล่นอยู่กลางถนนเนี่ยนะครับ
ที่จังหวัดน่านเจ้าหน้าที่เร่งให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสมี ห้า คนด้วยกันค่ะ
เป็นผู้หญิงสูงอายุสามคนและผู้ชายอีกสองคนก่อนที่จะนำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาล
ทั้งห้าคนซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บนะคะเกิดจากอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับเสาไฟเกาะกลางถนน
สายขาออกน่านแพร่จุดบ้านน้ำปั๊วในอำเภอเวียงสา
สอบถามเนี่ยทราบว่าทั้งหมดกำลังจะกลับจากการไปร่วมงานแต่งงานในตัวเมืองน่านค่ะ
แต่ทีนี้มาประสบอุบัติเหตุระหว่างทางส่วนรายละเอียดอยู่ระหว่างการสอบสวน
เพราะว่าทั้งห้าคนบาดเจ็บสาหัสทั้งหมดเลยค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะช่วงนี้